ไปเลย แม่บ้านประจัญบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูสวัสดิ์ค่ะ ไออภิสดาเกิดคงคาค่ะ ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่
บ้านคุณรู้ พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัว

แม่ได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ได้ยินแต่ได้กลิ่นอะ แม่ ไม่ได้ตด ท้องร้อง เกิดอะไรขึ้น ทำอะไรอะ อ๋อ อ้าวแล้วมาท้องร้องอะไร

พูดคุยกันเลยไหมในช่วงแม่บ้านพาร
แม่บ้านพารวย
หมอแป๊กแพทย์หญิงนวพรผิวผัน เจ้าของเพจ Cute Foodies by P Loving Pack
ศิลปะข้าวกล่องแสนน่ารัก สร้างกระแสโด่งดังในโลกโซเชียล
จนมีผู้ติดตามกว่าแสนคน
ขอต้อนรับนะคะคุณหมอแป๊กแพทย์หญิงนวพรผิวผันค่ะ
สวัสดี ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ค่ะ

มันน่ารักมากเลยมันสวยมากอย่างที่อภิษบอกเลยนะเนี่ย
พูดเลยแต่เรื่องความเก่งเนี่ยนะ
กาวขอพิสูจน์ก่อนกับคำถามแรกเลยได้ไหมคะคุณหมอคะ
ว่าคุณหมอเนี่ยคุณหมอเป็นคุณหมอด้านไหน
เป็นด้านทำดูแลด้านความงามของผิวหน้าผิวพรรณค่ะ

อยากปรึกษาเรื่องนี้แล้วมั้ยจะอยากปรึกษาเรื่องหน้า
เอาเรื่องเอาเรื่องอาหารด้วยนะคะ
แต่ถามหน่อยเถอะเป็นคุณหมอก็งานยุ่งอยู่แล้ว
ใช่ไหมจะเอาเวลาที่ไหนแล้วมีแรงอะไรมาแบบ
มาทำแบบนี้มันต้องมีแรงบันดาลใจ
คุณหมอมีครอบครัวมีลูกหรือเปล่าถึงทำแบบนี้

ยังไม่มีด้วยแล้วต้อง
อะไรที่ทำให้ต้องคิดว่ามันต้องทำอาหารน่ารักได้ขนาดนี้คะ

แรกที่เราเห็นในไอจีเลยคือหมีแพนด้าเลยอยากลองปั้น
คุณหมอเห็นของคนอื่นเขาแล้วก็อยากปั้นมาคนไทยป่ะคะหรือว่าชาวต่างชาติ ตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่เจอว่าคนไทยทำก็จะเป็นคน ญี่ปุ่นอ๋อ

ญี่ปุ่นไงแนวแบบประดิษฐ์ประดอยน่า
กุ๊กกิ๊กต่างนานานะคะแต่ต้องบอกว่าอันนี้ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจ

ทำทานเอง ทำทานเองตอนแรกกะจะซื้ออยู่กะจะ
เลยว่าจะอุดหนุนซื้อที่ที่ไหนนู่นนี่

ก็คืออย่างนี้คุณผู้ชมหลังจากที่คุณหมอเนี่ยฝึกจากการดูในโซเชียลใช่ไหมคะ
มาฝึกทำเองแล้วก็เอาของตัวเองลงโซเชียลผลตอบรับกระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีคนตามเข้ามาเรื่อยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นคุณแม่ที่มีลูกไว้เข้าโรงเรียน
เดี๋ยวก่อนคนตามเยอะขนาดนี้แล้วทำไมคุณหมอไม่ทำเป็นธุรกิจไปเลย
ก็จริงๆงานประจำที่เราทำเราก็ยังรักอยู่ด้วยอันนี้มันจะเป็นงานที่ใช้เวลาอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
คุณหมอแต่ละชิ้นมันต้องใช้เวลานานใช่ไหมคะ?
ก็นานเหมือนกันอย่างแต่ละวันที่เราทำใส่กล่องไปทานที่ทำงานค่ะก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมง
อาหารกล่องเอาไปทานที่ทำงานใช้เวลาชั่วโมงนึง

คุณหมอคิดเหมือนกันเลย
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยเนาะว่าน่ารักขนาดไหนดูตัวอย่างข้าวกล่องที่อยู่ด้านหน้าสิ

นี่ก็น่ารักค่ะกระต่ายน้อยหอยสา
แม่รู้สึกไหมว่าน่ารักจนไม่อยากทาน

เก็บอะ อันนี้ทำมาทำมาเป็นพิเศษ

ไทยรัฐทีวีเลยมีวัตถุดิบอะไรบ้างคะอย่างแต่ละกล่อง
หลักก็คือเราจะตกกับข้าวเนี่ยคือเอาเป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบค่ะ
แล้วก็จะเป็นใช้ข้าวข้าวจะเป็นข้าวญี่ปุ่นหรือข้าวหอมมะลิ
แล้วแต่เราหรือว่าเป็นข้าวกล้องเป็นข้าวอะไรก็ได้เนอะ
แล้วก็ส่วนประกอบหลักที่ทำตกแต่งหน้าตาก็จะเป็นสาหร่ายสาหร่ายที่ใช้ห่อซูชิแล้วก็มาตัดเป็นรูป
แล้วอย่างนี้ต้องต้องใช้กาวแปะไหมคะ
ก็จะมีกาวแบบกินได้ก็เป็นมายองเนส

อันนี้คืออะไรคะเป็นแบบว่ามีไส้อยู่ข้างในเหรอคะ
ซูชิเค้กก็คือมันจะเหมือนอารมณ์เหมือนเค้กข้างในมันจะมี

อันนี้ต้องแบ่งกับเพื่อนได้ไหมคะหรือทานคนเดียว

แฮมมีผักใช่ไหม

มีถั่วและญี่ปุ่นมีไข่มายองเนสแล้วก็มีแฮม

แล้วลงรูปน่ารักไปเรื่อยอย่างนี้มี
คนสนใจมากถึงขั้นมาขอเรียนด้วยใช่ไหมค
ใช่ค่ะคือตอนแรกก็คือแค่ลงของตัวเองไปทำทุกวันก็

ถ้ามีเวลาว่างก็จะเปิดสอน อาจจะเดือนละครั้งสอง โอ้โห
อย่างนี้ต้องถามว่าคอร์สละเท่าไหร่คะ?

บาท สองพันบาท แล้วคนหนึ่งคอร์สเนี่ยรับนักเรียนกี่คนคะ
ประมาณ สิบสี่ คน สิบสี่คน
เรียนครั้งเดียวก็ทำเป็นหมดเพราะจะสอนพื้นฐานหมดเลย

ดีมากเลยน่าเรียนมากเลยนะคุณผู้ชมนะ
ใครที่แบบว่าเนอะกำลังสนใจอยากจะแบบว่าทำอาหารให้ลูกไปโรงเรียน

บางคนที่มาเรียนเขาก็จะเอาไปทำแบบเป็นข้าวกล่องไว้ขาย
ต้องบอกว่าคุณหมอนี่เก่งมากเลยนะ
คือว่านอกจากจะเป็นข้าวกล่องอย่างนี้แตกลายเป็นอย่างอื่นด้วย

จริงเพจคิวฟูดดี้ก็คือเกี่ยวกับอาหารทุกอย่างที่มันทำให้น่ารักได้ค่ะ
แล้วก็จะมีทั้งเอาขนมปังมาทำให้มันเป็นแซนด์วิชน่ารักขึ้น
แฮมเบอร์เกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นรูปสัตว์อะไรน่ารัก

แบบบัวลอยน้ำขิงก็จะมีไส้ข้างในด้วยก็ได้ ใหญ่นิดนึง โอ้ แหมแค่พูดถึงก็ยังอยากจะไปไปไปเรียนเลยเนาะจริงอยากกลับ มันน่ารักอะ
มีมีวิธีทำในเพจลองไปดูได้ อ๋อก็มีวิธีทำมีขั้นตอนการทำด้วยคุณแม่
เรียกว่าต้องบอกว่าอย่างนี้เป็นการเพิ่มไอเดียนะคะ
เมนูข้าวกล่องแล้วก็เมนูของหวานอย่างบัวลอยด้วย

เลิศมากไม่ได้ดีงามอย่างเดียวมันน่ารักมากด้วย
แต่ว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้ให้คุณหมอมาเล่าให้ฟังเฉยนะ
จะให้คุณหมอเนี่ยนะคะมาทำเข้ากล่องน่ารักให้เราดูด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ
แต่ต้องอดใจรอสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาดูกันค่ะ